มาดูครับคุณผู้ชมครับรถแท็กซี่ที่จอดอยู่จอดอยู่เป็นร้อยคันเนี่ยนะครับ
ทางสากรเขาจะทำยังไงนะฮะเคยได้ยินไหมเดี๋ยวจะเอารถปลูกสะละแหน่
ใช่ประชดอะ คราวนี้ปลูกจริง และปลูกหลายอย่างด้วย ปลูกจริง
ไปดูหลังคารถแท็กซี่ที่นี่ครับคุณผู้ชมครับ ไม่ใช่แปลงผักที่ไหนที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้
พี่เบิร์ตนี่คือตั้งใจปลูกใช่ไหม คือตั้งใจปลูกแต่ก็มีนัยยะความรู้สึกที่อยากแสดงออกมา
ท้อนปัญหาสังคมเหมือนกัน อ่านี่แหละแท็กซี่จอดเป็นสามร้อยคัน
โควิดทำพิษชีวิตพัง นั่นนะฮะนี่คืออู่สหกรณ์แท็กซี่ย่านบางแวกภาษีเจริญกรุงเทพมหานครครับ
นายถาปกรณ์อัศวะเลิศกุลนะครับที่ปรึกษาสหกรณ์บวรแท็กซี่และราชพฤกษ์แท็กซี่
บอกกับผู้สื่อข่าวบอกว่าเมื่อสามสัปดาห์ที่แล้วนะเกิดความคิดจะเอาหลังคารถที่จอดทิ้งเอาไว้เนี่ยมาทำแปลงผักซะ
ก็ลงมือปลูกเลยผักสวนครัวที่มันกินได้ปลูกอะไรบ้าง
แกบอกปลูกพริกมะเขือแตงกวาถั่วพูนะนอกจากนี้ยังมีแนวคิดจะเลี้ยงกบเลี้ยงปลาด้วยแล้วเลี้ยงจริงๆ
ด้วยคุณผู้ชมเลี้ยงกบในในนี่นี่นี่ในล้อยางเนี่ย อ่าเลี้ยงกบในล้อยางเพราะคิดว่ายังไงปีนี้ก็แท็กซี่วิ่งไม่ได้หรอก
เพราะว่าคนขับคืนรถหมดแล้วกลับบ้านต่างจังหวัดหมดแล้ว
คุณถาปกรบอกว่าเครียดนะที่ต้องแบกรับภาระหนี้สินเขาบอกตอนนี้เป็นหลักสิบล้าน
ที่ทำเนี่ยไม่ได้ประชดใครตั้งใจจะปลูกผักเพื่อความอยู่รอดของเขาและพนักงาน
ในอนาคตเดี๋ยวจะหาพื้นที่เพิ่มนะฮะเพราะยังมีรถแท็กซี่ที่จอดอยู่ตามจุดต่างๆอีกกว่า สองพัน คัน
เดี๋ยวจะเอามาปลูกผักเป็นสัญลักษณ์ว่านี่แหละวิกฤตของโควิด สิบเก้า ครับ เราไปเอาไอเดียมาจากไหนคะคุณ ก็ช่วยกันคิดหลายๆคนน่ะว่าตอนนี้นั่งว่างๆไม่ได้ทำอะไรรถก็ไม่ได้วิ่ง นะครับก็ปลูกผักปลูกหญ้าไปเลยเลี้ยงกบไปเลยนะครับเรา
กลับบ้านนอกเราอยู่ที่นี่แหละแต่เลี้ยงกบปลูกผักไปเลยนะครับ ขณะที่พนักงานของสหกรณ์ก็ช่วยกันนะช่วยกันเพราะอะไร

ยังใจดีนะขนาดมีหนี้เป็นสิบล้านไม่ลดค่าจ้างไม่ไล่ออก
ฉะนั้นบอกว่าทำแหละปลูกผักหรือจะให้ทำอะไรก็ทำ
อย่างน้อยก็ได้มีกินเข้าปากไป
ค่ะ อืมเห็นใจ ขยับ